ทำให้ปีนี้นั้นวงการกีฬาไทยนั้นจะดูเดือดมากยิ่งขึ้น
หนึ่งในนั้นครับโปรเจคที่คุณสกลวรรณพงศ์นะครับ
การกีฬาแห่งประเทศไทยได้ทำเอาไว้ก็คือ
สามฤดูกาลนะครับไปติดตามสุดยอดข่าวรอบปีที่ผ่านมานะครับจากรายงานของคุณกัญจนศรีบูลครับ
เมื่อช่วงต้นเดือนมิถุนายนปีที่ผ่านมา

เป็นระยะเวลา สาม ปี นับตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ไปจนถึงปี สองพัน
ซึ่งถือเป็นการเดินตามนโยบายโครงการกีฬาส่งเสริมท่องเที่ยว
หรือ sport tourism อย่างเต็มรูปแบบของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
หรือตรงกับสัปดาห์แรก คือในวันที่ ห้าถึงเจ็ด เดือนตุลาคม
แต่กว่าที่ประเทศไทยจะได้สิทธิ์เป็นเจ้าภาพศึกสองล้อชิงเจ้าความเร็ว

ต้องผ่านขั้นตอนการคัดเลือกหลายขั้นตอน เริ่มจากบอร์ดบริหารของ
การกีฬาแห่งประเทศไทยหรือกกทได้มีมติเห็นชอบถึงความเป็นไปได้
และน่าจะได้กระแสตอบรับจากแฟนความเร็วในอาเซียนมากกว่า
ต่อจากนั้นกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาจึงได้ผลักดัน
และส่งเรื่องให้คณะรัฐมนตรีพิจารณา ก่อนที่จะมีการอนุมัติงบประมาณปีละ หนึ่งร้อย ล้านบาท
จากกองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาติเมื่อเดือนมีนาคมปีที่ผ่านมา
เพื่อช่วยในการจัดการค่าลิขสิทธิ์จำนวน สี่ร้อย ล้านบาทในแต่ละฤดูกาลนั่นเอง
ถึงเวลานี้แฟนความเร็วชาวไทยคงต้องมาลุ้นกันว่า
รวมถึงเม็ดเงินที่จะหมุนเวียนเข้ามาในรูปของ sport tourism จะมหาศาลเพียงใด
กัญจนัทศรีวิบูลย์รายงาน